ป่วยไปส่งโรงพยาบาลเสร็จแล้วพี่กลับมาพอเก้าโมงสี่สิบนาทีพี่จะออกไปรับสามีพี่ที่ฟอกไตที่ฟอกไตอยู่ รปภก็ไม่ยอมเปิดให้อีกพอไม่ยอมเปิดให้พี่ต้องรีบไปพี่ก็เลยต้อง ต้องจอดรถทิ้งไว้อ่าเพราะพี่ต้องรีบไปรับรับสามีพี่ที่โรงพยาบาลนะคะอ่าแต่พี่ ไม่ได้จอดรถทิ้งไว้ขึ้นแท็กซี่แล้วไปทำงานนะคะพี่ไม่ใช่

คีย์การ์ดเลย เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ไม้กั้นจะปิดลงด้วยระบบคีย์การ์ดว่า ของพี่โดนตัดสัญญาณนะคะ
ชี้แจงเรื่องขยะอีกแบบหนึ่ง
ขยะนั้นพี่เป็นคนไปจ่ายเงินที่สำนักงานเขตคลองสามวาเองมาตลอด นะคะหลายปีแล้ว
พี่มีเอกสารแล้วถ้าไม่เชื่อก็ให้เขาไปเช็คที่เขตเอง
เราไม่เคยใช้งบเงินของส่วนกลางหมู่บ้านมาจ่ายค่าขยะมากี่ปีแล้วนะคะ
แล้วจะบอกมามาบอกว่าพี่เอาเปรียบหมู่บ้านได้ยังไง
แล้วขอแก้ข่าวที่ประธานหมู่บ้านและรปภว่าพี่ว่า ตั้งแต่พี่มาอยู่อะ
ทำไมเปิดประตูเปิดลงไปเปิดที่กั้นเองด้วยมือที่กั้นเองขึ้นลงทุกครั้งมาตั้งหลายปีแล้ว
ไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียว
พี่มาซื้อบ้านนี้ตั้งแต่ปีห้าสองนะคะ
พี่มาซื้อตั้งแต่ปีห้าสองพี่ไม่เคยเลยสักครั้งเดียวที่จะลงไปเปิดประตู ปิดเปิดด้วยตัวเอง
ไม่เคยเพราะว่ารอปภเขาต้องกดปุ่มเปิดให้มาตลอด
จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าพี่จะ ลงไปเปิดเอง
อันนี้เขา โกหก ครั้งแรกหรือหรือมีหลายครั้งครับที่การเหตุการณ์ที่ไม่เปิดประตูให้ เอ่อ
เพิ่งเริ่มมาตั้งแต่วันที่ที่เจ็ดที่แปดที่เก้า
เนี่ยค่ะ อืม ครับ เพิ่งเริ่มใช่ไหม
เพิ่งเริ่มค่ะเมื่อก่อนไม่เป็นเป็นสิบปีมาแล้วค่ะไม่เคยเป็น นะคะ
แล้วนี่เราจะเข้าบ้านเราเองเราก็ต้องแทบจะกราบรปภอยู่แล้วทุกวันนี้นะคะ
เราเข้าออกหมู่บ้านไม่ได้เลยพอออกไปเขาก็ไม่กดให้มันไม่ใช่หน้าที่ของเราอะที่เราจะต้องไปกดเอง ใช่ไหม
คุณมาละเมิดสิทธิ์คุณมาริดรอนสิทธิ์เราแบบนี้ไม่ได้
พอพี่ไปรับสามีของพี่กลับจากโรงพยาบาลก็มาทะเลาะกันตามที่เป็นคลิปนั่นแหละ
เพราะเขามาถามว่าทำไมถึงไม่เปิดประตูให้พี่เอารถออกไปรับเขาที่เขาฟอกไตอยู่
พี่ขอชี้แจงตรงนี้นะคะพี่ไม่ได้มีเจตนาที่จะ จอดรถทิ้งไว้ให้เป็นที่ เดือดร้อนของเพื่อนบ้าน
พี่ขอชี้แจงเพิ่มเติมหน่อยนะคะ
รถของพี่เนี่ยที่ขับออกไปตอนเก้าโมงสี่สิบนาทีเนี่ยจะไปรับสามีนั้น
มีรถขนปูนหนึ่งคันที่อยู่ข้างหน้าพี่แล้วมีรถเก๋งสีขาวอีกหนึ่งคันนะคะ
รถของพี่เป็นคันที่สามที่ตามขับตามตูดกันออกไป
รถขนปูนเขาเปิดให้ รถเก๋งเขาเปิดให้แต่พอรถของพี่ปุ๊บ
ไม้กั้น ฟุกลงมาเลยไม่เปิดให้พี่พี่ขอร้องไงก็ไม่เปิดให้
แล้ว เขามาอ้างว่าพี่ใช้คีย์การ์ดระบบคีย์การ์ดไม่เปิดให้เป็นไปไม่ได้ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นระบบที่รปภต้องกดปุ่มให้พี่นะคะ เพราะเราไม่เคยมีคีย์การ์ดมาตลอด

พี่ช่วยเล่าเหตุผลทำไมพี่ไม่จ่ายค่าส่วนกลาง
ได้ข่าวมาว่าพี่ไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางครับ ครับ
ก่อนอื่นผมขอชี้แจงนะครับ
ซื้อบ้านหลังนี้มาในปี สองพันห้า

ก็เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ
ผมก็ได้จ่ายค่าใช้จ่ายล่วงหน้าไป สามปีนะครับขณะนั้นเกี่ยวกับอ่า
ทางเข้าทางออกหรือป้อมยามนะครับของหมู่บ้านสร้างไว้ดูแล้วหรูอย่างดีอยู่แล้วนะครับ
มันดีมากเลยนะครับ ต่อมานะครับ
เมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ มีการ กรรมการชุดนี้ครับ
และประธานคนนี้ครับได้ข่าวมานะครับ
ผมตอนแรกผมไม่รู้หรอกครับ ว่ามีการประชุมกันแล้วทุบป้อมยามเดิมที่ยังใช้ได้อยู่ออก
ทำที่กั้นรถใหม่นะครับ โดยที่ทำจากเดิมเข้าหนึ่งช่องทางออกหนึ่งช่องทาง มาเป็นสามช่องทาง
คือเป็นทางเข้าสองช่องทางทางออกหนึ่งช่องทาง
โดยทางเข้าช่องแรกจะเป็นทางเข้าที่สามารถใช้คีย์การ์ดได้นะครับ ส่วนช่องที่สองเนี่ยต้องกดสัญญาณ
ช่องที่สามก็กดสัญญาณนะครับ แล้วในการก่อสร้างเนี่ยนะครับ
ในการก่อสร้างพวกนี้นะครับ ได้ข่าวว่าบริษัท ของประธานหมู่บ้าน เป็นผู้รับเหมา
ส่วนระบบคีย์การ์ด นั้นกรรมการหมู่บ้านเป็นผู้รับเหมา นะครับ ได้งานไป
ได้งานไปโดยที่ผมไม่ทราบว่ามีการประมูลกันหรือเปล่ามีการจัดจ้างกันยังไง
ทำกันยังไงผมก็ไม่ทราบ และไม่เคยแจ้งให้ผมทราบว่าจะ เปลี่ยน มี มีที่ไม่ไว้ วางใจ กรรมการ
ที่ไม่ไม่ไว้วางใจกรรมการชุดนี้ มันไม่ต้องไว้วางใจไม่ได้
มีเหตุผลอื่นอีกครับก่อนที่จะไม่ไว้วางใจก็ต้องมีเหตุผลเยอะๆเลยครับ
ในเหตุผลแค่นั้นมันไม่ใช่ เยอะแยะเลยครับ มันมีอีกมาก
ผมผมผมเห็นแล้วว่านอกจากนี้นะครับ คือคืออย่างเนี้ย
การที่ผมไม่จ่ายค่าสาธารณูปโภคนั้นไม่ได้เป็นการเห็นแก่ตัวนะครับ
แต่อย่างใดหรอกครับแต่เป็นเพียงการประท้วงและไม่เห็นด้วยกับเขา
ซึ่งกรรมการไม่เคยคิดที่จะไปจดทะเบียนนิติบุคคล ไม่เคยคิดที่จะเรียกส่วนกลางที่ดินส่วนกลางพื้นที่ส่วนกลาง
ซึ่งมีการสร้างอาคารอยู่หน้าหมู่บ้านนะกลับจากเจ้าของโครงการแต่อย่างใดเลยครับ ครับ
แล้วก็ไม่มีทางที่จะให้ผมได้ตรวจสอบ รายรับรายจ่ายหรือบัญชีนะครับ
เนื่องจากว่าเขาเขาตั้งกันเป็นชุมชนนะครับไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับ
อย่างนี้ครับทำกันอย่างนี้แล้วก็เห็นกัน
นอกจากรั้วแล้วยังมีอีกนะครับ อยู่ๆเขาก็มาเปลี่ยนลูกระนาดบนถนน
ซึ่งเดิมมันใช้ได้อยู่แล้วก็มาทำเปลี่ยนใหม่
โดยโดยบริษัทของของประธานนั่นแหละครับเป็นผู้รับเหมานะครับ
ก็ผมก็ไม่ทราบเองว่าก็จะมีการประมูลกันหรือเปล่ายังไง
มันให้ราคาต่ำสุดหรือเปล่ายังไงผมก็ไม่ทราบ นะครับ
และไม่ไม่ไม่ไม่ยังมีอีกนะครับเกี่ยวกับการสร้างนะครับ
มีการสร้างสนามบาสหรือสนามฟุตซอลไว้ ซึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยตอนนี้
นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ มีการเปลี่ยนถังขยะ
ซึ่งสังขยะเดิมยังใช้ได้อยู่ก็ไปเปลี่ยนใหม่หมดทั้งหมู่บ้าน
มันหมายความว่ายังไงครับผมก็ไม่ทราบนะครับ
มันเปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งหมู่บ้าน งงเหมือนกันนะครับ ครับ
สุดท้ายนี้พี่จะมีอะไรพูดถึงกรรมการหรือพูดถึงประชาชนอะไรไหมครับ
ครับพูดถึงได้ครับก็คือการการที่ไปทำอะไร
ที่ของที่ยังใช้ได้อยู่นะครับ สมมติว่าทรัพย์สินอะไรที่ยังใช้ได้อยู่
ไม่น่าสมควรทุบทิ้งและทำใหม่นะครับ จะอ้างว่าเป็นการพัฒนามันไม่ใช่
ว่าของยังใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อย่างดีแล้วไปทุบทิ้งแล้วมาสร้าง
โดยที่ตนเองเป็นผู้รับเหมาอย่างนี้ครับมันมันเห็นแล้วว่าการกระทำอะไรของเขา
ประโยชน์ที่ได้รับ เมื่อเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายนะครับ
มันไม่คุ้มเลยครับมันไม่คุ้มก็ฝากให้ประชาชนทั่วไปดูแล้วกัน
เขาบอกว่าเขาเขาตั้งใจพัฒนาอย่างดีอะไรอย่างดีเนี่ย
มันไม่ใช่หรอกครับเป็นประธานหมู่บ้านนะครับ
กับลูกบ้าน ผมเนี่ย ไม่เคย รู้จักเขานะครับ มันต้อง ชี้แจง
แต่ผมรู้ว่าเขามีอาชีพอะไรแต่ผมไม่ทราบว่าคนไหนเป็นประธาน
คนไหนเป็นกรรมการนะครับ นะครับแล้วแล้วเขาจะอ้างว่า เขาประชุมกัน
เพื่อที่จะปิดกั้นเพื่อไม่ให้คนที่ไม่ได้จ่าย
ต้องลงไปเปิด ไม้กั้นเองอย่างนี้ครับ
มันมันละเมิดสิทธิ์ผมนะครับสิทธิ์ตามกฎหมายก็มีอยู่
ผมมาซื้อบ้านที่เนี่ยแค่บ้านมีแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ
ครับแล้วมามามารวมหัวกันอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วการ
การเลือกตั้งประธานการอะไรผมก็ไม่เคยรู้เรื่องกันว่าเขาเลือกตั้งกันกี่ปีอะไรยังไง
บัญชีนี่ตรวจสอบไม่ได้แน่นอนเพราะเขาแล้วเขาก็ไม่แจกนะครับ
ที่เขาบอกว่าเขาส่งเอกสารมามีแต่เอกสารทวงค่า สวัสดิกา
วัสค่าสาธารณูปโภคค่าสวัสดิการหมู่บ้านนะครับ
ไม่มีเอกสารอื่นมาเลยนะครับ มีแต่เอกสารทวงหนี้
เอกสารบัญชีเกี่ยวกับการสร้างรั้วบัญชีเกี่ยวกับการทำลูกระนาด
การทำคีย์การ์ดการอะไรไม่เคยเห็นนะครับว่าว่า
ว่าไปเท่าไหร่อะไรยังไงแต่แต่กะประมาณแล้วว่าง
งบงบไม่น้อยเสียทีเดียว สามารถนำมาใช้เป็นค่าสาธารณ
โภคได้หลายปีครับ ครับ ครับ มีหลายบ้านเลยครับพี่ขวัญไม่ต้อง นอกจากบ้านผมแล้วก็มีอีกหลายบ้านนะครับ
ที่เขาไม่จ่ายค่าสาธารณูปโภคเช่นเดียวกับบ้านผมนะครับ
แล้วก็คนที่อยู่ในหมู่บ้านส่วนใหญ่ก็ถ้าจะทำกิจกรรมอะไร
ก็น่าจะทำแต่เฉพาะ เกี่ยวกับพวกกรรมการนี่แหละครับของ
คือเหตุผลเดียวกันใช่ไหมครับ เหตุผลเดียวกันแล้วคนอื่นบางคนก็ไม่สนใจนะครับ
เขาจ่ายเขาเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ผมไม่ใช่อะ
เรื่องสิทธิ์เป็นเรื่องใหญ่ครับถ้าทำอย่างนี้มันมันละเมิดสิทธิ์ครับ
นะครับ ผมก็อยากอยากที่จะขุดคุยหรือตรวจสอบบัญชีของกรรมการมานานแล้ว
ดีแล้วครับจะได้ตรวจสอบกันต่อไปครับขอบคุณครับ